เมื่อวานการทำงานของสมาคมฟุตบอลนะครับมีการพูดคุยในวาระสำคัญ
นั่นก็คือเรื่องการเตรียมทีมชาตินะครับที่มีการพูดคุยต่อเนื่องนะครับ
หลังจากรู้ผลในการจับสลากแล้วนะครับจะมีการเตรียมทีมอย่างไรในการเชิญทีมมาอุ่นเครื่องนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือการต่อสัญญากับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
มีการพูดคุยกันนะครับเรื่องนี้แล้วซิโก้ก็บอกนะครับว่า
การต่อสัญญาสมาคมนั้นมีการพูดคุยกันแล้วก็ชัดเจนนะครับว่า
จะมีการขยายสัญญาไปอีกสองปีแน่นอน และพี่ซิโก้ก็บอกนะครับว่า
มีการประชุมกับทีมงานสภากรรมการซึ่งหลังจากทราบผลในการจับสลากทีมไทย
วันที่ สิบสอง เมษายนนี้ก็จะเริ่มวางแผนในการเชิญทีมมาอุ่นเครื่อง
ซึ่งจะเน้นทีมที่มีคุณภาพเท่านั้นครับ
สัญญาก็คุยกับทางนายกสมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหา
จริงแล้วเนี่ยเราก็โฟกัสในเรื่องของงานที่จะทำในอนาคตแล้วนะครับ
ก็คิดว่าในขั้นต้นน่าจะเป็นสองปีนะครับเพราะว่า ตอนแรก ก็คุยกันว่าเป็นปีต่อปีเหมือนนักฟุตบอลไหม
เป็นปีต่อปีเนี่ยมันก็คงจะลำบากเพราะอะไรเพราะบอลโลกเนี่ยสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยมันมันมันสิบเกมใช่ไหมฮะ
ท่านก็คงคิดว่าน่าจะต้องเป็นสองปี
มากันที่ข่าวดีของแฟนๆเลสเตอร์ในเมืองไทยที่เขาบอกว่าตอนนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ล่าสุดครับนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภารองประธานสโมสรเลสเตอร์นะครับ
ได้พูดถึงโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์
แม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีก หก นัดนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าไม่ง่าย
ซึ่งพวกเขานั้นก็จะไม่ประมาทครับโดยจะพยายามเน้นผลการแข่งขันทีละ
กมเพื่อให้นักเตะนั้นมีสมาธิครับ
หกนัดสุดท้ายเป็นทุกแมทสำคัญแล้วก็ยาก
ก็ทุกแมทไม่ง่ายเลย

แต่ว่าทุกอย่างต้องไม่ประมาท
แล้วก็นักกีฬาเองก็ทราบดีว่า
แล้วเราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า
อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าส่วนตัวของเขาแล้วรู้สึกว่าไม่ดีหากต้องมีผลแพ้ชนะกับทั้งสองทีมครับทั้งนี้น่าจะเป็นการมาพักผ่อน
ของกลุ่มนักเตะเพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยกับแฟนฟุตบอลชาวไทยครับ